คุณผู้ชมครับในวิกฤตมันก็ยังพอมีโอกาสให้คนได้มองเห็นช่องทางทำมาหากิน
อย่างผู้ชายสองคนนี้เขาเป็นนักร้องอิสระรับงานร้องเพลงตามงานต่าง
แต่พองานไม่มีอย่างที่เราให้ดูสามงานนั้นไปเนี่ยทุกอย่างก็จบสิ้นกันไป
แต่ผู้ชายสองคนนี้ไม่ยอมแพ้ครับทำอะไรดีสุดท้ายไปคิดค้นสูตรน้ำพริกน้ำย้อยขึ้นมา
ขายตามตลาดไม่ได้ใช่ไหมก็ขายออนไลน์ไปสิ เอออะไรแบบนี้ ใช่
วัตถุดิบคัดมาสดใหม่ครับหอมกระเทียมพริกนะฮะแล้วส่วนผสมอื่นซึ่งเป็นเคล็ดลับของเขานะ
เขาก็ไม่ได้บอกปั่นซอยทอดผสมไปกลายเป็นสูตรน้ำพริกน้ำย้อย
ของกินที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่สองหนุ่มคู่หูนี้นะฮะ
คือคุณภูริพัฒน์กับคุณวิรัตินะฮะร่วมกันผลิตออกมาขาย
ในชื่อน้ำพริกน้ำย้อยร้อยล้านครับรสชาติอร่อยกำลัง
โอ้โหคนกำลังติดเลยกำลังโด่งดังคนสั่งมาส่งขายไปทั่วประเทศแล้วตอนนี้
รับงานร้องเพลงต่างครับนะฮะ
ตรงงานแต่งงานบวชอะไรต่างมากมาย
แล้วก็มีอาชีพคือเวลาว่างจะไปขายอาหารตามตลาดนัด
แต่พอโควิดมาร้องเพลงก็ไม่ได้
ตลาดนัดก็ปิดทุกอย่างจบสิ้นกันไป

มีคำสั่งแบบนี้ออกมามันก็ต้องทำมาหากิน
เขาก็ไปดูในยูทูปเฮ้ยมันมีการขายน้ำพริก

คนขายน้ำพริกเยอะนะในออนไลน์
เลยมานั่งคิดเอ๊ะคนแพร่เขาชอบกินน้ำพริกน้ำย้อย
กับขนมจีนหรือว่าข้าวสวยร้อน
ก็เลยลองคิดค้นทำสูตรขึ้นมาเอง
กับหมู่ครอบครัวคนในตระกูลคนในญาติกันเนี่ยนะฮะ

สูตรที่คิดมาน้ำพริกน้ำย้อยของเขาเนี่ยอร่อย

ครั้งแรกทำหม้อเล็กก่อนปรากฏว่า
ขายดีนะมีออเดอร์มาทุกวันทั้งคนในจังหวัดแพร่เอง
แล้วก็คนต่างจังหวัดเริ่มสั่งออนไลน์มากขึ้น
เพราะไม่ได้มีหน้าร้านอะไรนะฮะจนมีออเดอร์เข้ามามาก
สุดท้ายต้องชวนญาติพี่น้องมาทำทั้งครอบครัวเลยครับตอนนี้
ทุกคนกลายไปมาทำน้ำพริกน้ำย้อยหมดเลย
สร้างรายได้ให้กับทุกคนในครอบครัวในช่วงของวิกฤตโควิดได้เป็นอย่างดี
ตอนนี้นะฮะต้องดัดแปลงสูตรหลายอย่างครับมีน้ำพริกน้ำย้อยคางกุ้ง
น้ำพริกน้ำย้อยกากหมูน้ำพริกน้ำย้อยสูตรดั้งเดิม
น้ำพริกน้ำย้อยหมูกระจกน้ำพริกน้ำย้อยต้มยำ
คิดค้นกันไปมากมายหลายสูตร
คุณผู้ชมใครสนใจเข้าไปในเพจน้ำพริก
น้ำพริกน้ำย้อยร้อยล้านหรือว่าเพจเขาชื่อว่า
บ้านน้ำพริกร้อยล้านต้นตำรับน้ำพริกน้ำย้อยจังหวัดแพร่
ก็เข้าไปอุดหนุนได้เลย
แล้วใครเจอวิกฤตแบบนี้อย่างที่เราได้อ่านกันไป
ไม่ว่าจะเป็นดนตรีเป็นลิเกเป็นหมอลำ
ลองมาปรับดูว่าเราชอบอะไร
ลองทำอาชีพนั้นแล้วขายออนไลน์ดูก็โอเคนะนะครับ